เหล็กน้ำพีจัดเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งที่พบได้ในประเทศไทยโดยเฉพาะทางภาคเหนือของประเทศ
ซึ่งเหล็กน้ำพีได้ชื่อว่าเป็นเหล็กที่มีคุณภาพดีมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างจากแร่เหล็กแหล่งอื่น
คือมีความแข็งแกร่งและเหนียวเป็นพิเศษ อีกทั้งไม่เป็นสนิม คนสมัยก่อนจึงนิยมนำมาตีเป็นดาบ
เมื่อเผาแล้วจะเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้บริเวณพื้นผิวของเหล็กมีลักษณะเหมือนถูกเคลือบผิวไว้
ซึ่งนักวิชาการจะเรียกว่าเป็นการเกิดออกไซด์ของเหล็ก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน